ก็มาติดตามความสำเร็จของนักกีฬาไทยต่อเนื่องกันอีกหนึ่งวันจากผลงานเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
กรีธาก็ยังคงเป็นไฮไลท์ที่กวาดเหรียญทองมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เก็บมาได้อีกสามเหรียญทองแล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่ถือว่าแฟนๆติดตามรอดูการถ่ายทอดสดก็คือ
วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายแล้วก็ร้อยเมตรหญิงนะครับแล้วก็ยังมีวิ่งสี่คูณสี่ร้อยเมตรด้วยครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ถึงแม้ว่าสถิตินั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตาม
แต่ก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง
ก็ติดตามได้จากรายงานภาพรวมทั้งหมดของการแข่งขันโดยคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ

และยังทำสถิติคว้าเหรียญทองครบทุกรายการที่ลงชิงชัยได้อีกด้วยครับ
การแข่งขันกรีฑาในซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวานจัดแข่งขันเป็นวันที่ห้า
และมีไฮไลท์สำคัญในประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ
โดยมีนักกีฬาไทยลงแข่งขันสองคน ได้แก่เทพบีภูริพลบุญสอนและสรอัตดาบบัง
วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งด้วยสถิติ สิบจุดสี่สี่ วินาที
คว้าเหรียญทองครบสามรายการที่ลงแข่งขันในซีเกมหนนี้
ซึ่งเทพบิวให้สัมภาษณ์ว่าดีใจที่คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ
แต่เสียดายที่ไม่สามารถทำลายสถิติเดิมของรายการนี้ลงได้
ส่วนการคว้าสามเหรียญทองในซีเกมครั้งแรกของตนเองนั้นถือว่าพอใจมาก
วดีได้เปิดเผยสั้นว่าตอนที่ลูกชายของตนนำเหรียญทองมามอบให้

บิวทำดีมาก สิ่งที่ทุ่มเทมาตลอดทำให้ตอนนี้ความฝันเป็นจริงแล้ว
ค่ะก็คือบอกว่าหนูทำดีมากลูก
ก็คือความฝันของเขาก็คือเป็นจริงแล้วสิ่งที่เขาทุ่มเทค่ะ
ใช่ค่ะคือเป้าหมายของน้องที่เริ่มวิ่งเลยค่ะ
ก็คือการได้ไป สัมผัสโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาอะค่ะ
ขณะที่อีกสองเหรียญทองจากทัพนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทยได้จากวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตรชาย
ที่ประกอบไปด้วยอภิสิทธิ์ฉ่ำศรี สิริพลพันแพร
รวมโชคเสมาทอง และจอชชัวโรเบิร์ตแอตกินสัน
โดยทั้งสี่คนโชว์ฟอร์มได้สุดยอด
ด้วยสถิติ สามจุดศูนย์เจ็ดจุดห้าแปด วินาที
ส่วนเหรียญเงินและเหรียญทองแดงตกเป็นของเจ้าภาพเวียดนามและสิงคโปร์
ขณะที่การแข่งขันกระโดดสูงชายได้เหรียญทองจากกอบสิทธิสิทธิชัย
ด้วยสถิติ สองจุดสองหนึ่ง เมตร
ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของโนรัสซิงราดาวาจากมาเลเซีย
และเหรียญทองแดงมี สาม คนได้แก่โมฮัมเหม็ดบินดาลาฮานจากมาเลเซีย
ตะวันแก้วดำจากไทย และวูดุกฮันจากเวียดนาม
ที่ทำสถิติได้เท่ากัน สองจุดหนึ่งแปด เมตร
แต่กระโดดจำนวนครั้งมากกว่าจากสามเหรียญทองเมื่อวาน
ทำให้ทัพนักกรีฑาไทยคว้าไปแล้ว สิบสอง เหรียญทอง
เท่ากับเป้าหมายที่วางไว้ได้สำเร็จแล้ว
จากนี้หากมีเหรียญทองติดไม้ติดมือเพิ่มก็นับว่าเป็นกำไร
กฤษฎาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศเวียดนาม